พาคุณผู้ชมไปต่อที่ชุมพรไปดูกิจกรรมดีๆของนักศึกษากันบ้างดีกว่า
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้วิทยาเขตชุมพร
เขาใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนไปเพาะพันธุ์ปลาขาย
ก็สร้างรายได้ให้เด็กเขาสามารถที่นำไปเป็นทุนในการศึกษาด้วยครับ
นายนพดลกันนิกาอายุ ยี่สิบ ปี
นักศึกษาชั้นปีที่สองสาขาวิชาการประมง
มหาวิทยาลัยแม่โจ้วิทยาเขตชุมพร
ใช้เวลาว่างจากการเรียนหนังสือ
ไปประกอบอาชีพเพาะพันธุ์ลูกปลาดุกลูกปลานิน
แล้วก็ปลาสวยงามเพื่อจะจำหน่าย
ตามคำแนะนำของนายกริจพลไทยอาจารย์ที่ปรึกษา
ซึ่งเป็นนักวิชาการประมงมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรนะครับ

หลังทราบว่าฐานะของทางบ้านของนายนพดลยากจน

น้องนพดลจะนำไปส่งเสียตัวเอง

โดยบอกว่าผมไม่รบกวนคุณพ่อคุณแม่หรอกครับ

เรียนจบปริญญาตรีด้วยเงินของการเพาะเลี้ยงปลา
ใช่เอาไปฟังเสียงน้องนพดลเขาดีกว่าครับ

ผมก็สนใจในเรื่องของการทำงานไปด้วยอยู่แล้ว
เพราะตั้งใจว่าก็อยากแบ่งเบาภาระทางครอบครัวทางบ้าน
คือมาเรียนด้วยถ้ามีเวลาว่างก็ทำงานไปด้วยครับ
ส่วนตัวและค่าเทอมส่วนมากผมจะเป็นคนออกเองอะครับ
เราทั้งค่าเทอมก็ทำงานทำงานทำงานเองเก็บเอง
แน่เป็นอย่างไรล่ะน่าภาพคุมใจนะ

สำหรับการเพาะพันธุ์ปลามหาวิทยาลัยแม่โจ้วิทยาเขตชุมพร

โดยให้ใช้บ่อเลี้ยงปลาในฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของมหาวิทยาลัยนะครับ
ซึ่งน้องนพดลก็จะใช้เวลาว่างในช่วงเช้าช่วงกลางคืนมาเลี้ยงปลา

โดยผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยแม่โจ้ผอ.บุญศิลป์จิตตประพันธ์นะครับ
ก็บอกว่านพดลเป็นนักศึกษาโคต้า
ขยันเรียนหนังสือสิทธิ์คนนี้นี่นะฮะ
เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องได้อีกด้วยครับ
และนี่ลูกปลาที่นำไปขายนำไปจำหน่ายก็สร้างรายได้ให้นะฮะ
โอ้โหต้องยกนิ้วให้นะ

แล้วบรรดาครูบาอาจารย์ก็ให้การสนับสนุนด้วย